นี้ก็เดือดเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามาร้องกับสื่อเลย
เนื่องจากว่าตัวผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้เสียหาย ไปกู้เงินมาก็จริง อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าหนี้ผู้หญิงเนี่ยบุกมาถึงบ้าน

จี๊ดไม่ได้มาคนเดียวค่ะเจ๊จี๊ดมาตอนแรกคิดว่าเป็นลูกน้องผู้ชายนะ
แล้วมีการเอาปืนมาจี้หัวมาเจาะหัว
มีการทำร้ายลูกสาววัยสิบสี่ปีด้วยเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะ
นั่งลง อย่ายืนค้ำหัวกูด้วยกูไม่ชอบ แล้วเพื่อถึงพอหนุยก็เล่นกันดีดีตา แล้วแกก็เล่นกันดีเหมือน ไม่ใหญ่นู่น มึงอันย้วยแหนงกูบอกแล้วมึงย้วยแหนง
ไอ้ดินมึงเป็น เลยตัวเดียว ไม่ ต้องนี่ยังนี่ ไปเอาลูกไปนั่งนู่นไป นั่ง
นี่ใส่อะเจ๊ แต่มึงอย่ามาปากดีกับกู แต่มึงอย่า ตั้งแต่ด่าพ่อตรงนี้ดิ
อย่าทำตาพี่อย่าทำไม่ไม่อย่าทำอย่าทำอย่าทำผม
แต่ลุงลุงต้อง ไม่ไม่ไปนางนู้นตาลูกไปนางนู้น เขาตากูทำกับแมนต่อเดียว อย่าตา
ช็อตเลยนะลูกสาววัยสิบสี่ปีถือมือถืออยู่
แล้วก็แอบถ่ายคลิปอยู่ค่ะแล้วกลายเป็นว่า
พอมันมีขลุกขลักน่ะโดนตบน้องสิบสี่โดนตบ
การนี้ที่เกิดขึ้นเจ๊จี๊ดนู่นคนนู้นนะคะ

ใช่แล้วทีนี้ผู้เป็นพ่อเนี่ยคือนายสายชน
เมื่อกี้เราก็เห็นใส่เหมือนกับลายทหารอยู่ใช่ไหมคะ
นายสายชนเอาคลิปนี้มาร้องกับสมาคมสื่อนครศรีธรรมราช
ให้ช่วยตามหน่อยตามเจ้าหนี้เจ๊จี๊ดเนี่ยบุกบ้าน
แล้วก็มาพร้อมกับผู้ชายคนนึงเป็นลูกน้องชื่อนายบอย
เอาพามาขู่ทำร้ายร่างกายมีอาวุธปืนเอามาจี้ศีรษะ

ทีนี้ไปแจ้งความที่สพศรีชน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกา

ผ่านมาเป็นสิบกว่าวันแล้วคดีไม่คืบเลยค่ะ

ผมไปกู้เงินจากเจ๊จี๊ดมาหมื่นนึง

ส่งจนเกินเงินต้นไปแล้ว
แต่พอมาถามเจ๊จี๊ดตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่

แปลว่าที่ผ่านมาส่งมาแบบเป็นหมื่นอันนั้นดอกล้วน
ตัวของ นายสายชนก็เลยตัดสินใจหยุดส่งไม่ส่งแล้ว
แล้วเจ๊จี๊ดพาลูกน้องมามาขู่ถึงบ้านเลยค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปนะ
นายสายชนผู้เป็นพ่อตะโกนห้ามลูกสาว

จี๊ดก็มีการพูดด้วยนะแบบอย่ามายืนค้ำหัวผู้ใหญ่แบบนี้
คือตอนเจ๊จี๊ดมาลูกสาวของนายสายชนก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกัน
เห็นเจ๊จี๊ดมาพาลูกน้องมาด้วย
จะมีอาวุธปืนมาด้วยหรือเปล่ามาข่มขู่พ่อ
ลูกสาวก็เลยไม่เข้าบ้านก็เลยมาเถียงแทนพ่อเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายลูกสาวเนี่ยโดนเจ๊จี๊ดเนี่ย
คุณเนี่ยชุลมุนเนี่ยตบนะฮะ
ใช่ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสพศรีชนก็เอาหมายสารไปจับกลุ่มตัวเจ๊จี๊ด
หรือว่านางจรีจุลพันธ์อายุห้าสิบสองปีค่ะ

แล้วเจ๊จี๊ดก็เล่าให้ฟังว่าไอ้วันที่เกิดเหตุน่ะ

ที่ไปด้วยเป็นรุ่นน้อง

ไม่ได้จ้างวานอะไรไม่ได้มีบอดี้การ์ดอะไรไปเลย

แต่รุ่นน้องผู้ชายคนนี้คือมากินข้าว
และทีนี้เจ๊จี๊ดกำลังจะไปทวงหนี้พอดี
รุ่นน้องก็เลยเป็นห่วงนายบอยเป็นห่วงเจ๊จี๊ด
บอกเจ๊จี๊ดจะไปทวงหนี้คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวผมไปด้วย
และเจ๊จี๊ดไม่รู้เลยว่ามีปืนมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องปืนเจ๊จี๊ดเองก็ปฏิเสธ
ซึ่งตอนที่เจ๊จี๊บไปทวงเงินในสายชนเนี่ยนะ
ทวงจริงแหละก็สายชนไม่มีตังค์ให้

อีกอย่างหนึ่งลูกสาววัยสิบสี่ปีของสายชน
เหมือนกับกันซีนไม่ยอมให้พ่อของตัวเอง
มาออกมาคุยออกมาเคลียร์เรื่องเงิน
จี๊ดบอกว่าวันนั้นก็ดื่มไปหน่อยหนึ่งด้วย
แล้วก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้เอาปืนไปทวงหนี้
ตามที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าตอนนั้นที่ไป
ฉันไม่ได้มีปืนแต่รุ่นน้องฉันมีปืน
เจ๊จี๊ดบอกว่าตอนนั้นก็คือยั่วเหมือนกัน
ยั้วอะไรยั้วลูกสาวของในสายชน

แต่ทำไมโอ้โหปากดีมาเถียงกับเจ๊อยู่ได้
ใช่ค่ะ เออมาเถียงแทนพ่ออยู่ได้

ก็เหมือนกับไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่

สรุปเจ๊ปล่อยเงินกู้ป่ะเนี่ยลองฟังเจ๊ค่ะ
พูดย้อนย้อนอยู่นั่นแหละ
ก็เลยบอกว่าเอาลูกไปเก็บก่อนแล้วมาคุยกัน

ก็เลยขึ้นไปกระชากลงมา
แล้วก็ควัดนัวเนียกันอยู่ข้างล่างก็แค่นั้นเนี่ย

ใช่โมโหเพราะเด็กไม่ให้คุยเลยกับพ่อเขา

วันนี้มารับ มันไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ปล่อยเงินกู้
นี่ไงเจ๊จี๊ดบอกแล้วนะ
เจ๊จี๊ดไม่ได้ปล่อยเงินกู้เป็นแม่ค้า

ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาเจ๊จี๊ดไปค่ะ

ข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธพกพาอาวุธด้วย
เดี๋ยวจะติดตามลูกน้องอีกคน

บอยเนี่ยรุ่นน้องจะติดตามมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องหนี้สินก็ต้องเคลียร์กันนะคุณนะ

กว่าที่กฎหมายกำหนดอันนี้ก็มีความผิดด้วยเหมือนกันค่ะ ครับ